เหตุฆ่ากันตายบ้างครับเขยใหม่สุดโหดอยู่กัน
ก้นหม้อไม่ทันดำเขาเปรียบเทียบแบบนี้
คือภรรยายังไม่ทันได้หุงหาอาหารให้เลยนะครับ

แต่ปรากฏว่าเป็นเหตุให้ผู้ชายคนนี้แทงภรรยา
แล้วก็แม่ยายเสียชีวิตสองศพนะฮะ
ตำรวจเสนอสารอนุมัติออกหมายจับแล้ว
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังครับ
ตำรวจตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในตำบลห้วยยอดจังหวัดตรัง
หลังจากรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายท่ามกลางไทยมุงจำนวนมากนะครับ
ก็พบร่างไร้วิญญาณของนางสาวนุชรีอุปถัมภ์อายุ ยี่สิบห้า ปีบนที่นอน
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนก็คือนางสิริพันธ์ลิ้มชุ่นอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกแทงตามร่างกายหลายแห่งจนเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยยอดนะครับ
ญาติของทั้งสองคนเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนายกิติศักดิ์เพชรมีศรีอายุ สามสิบเก้า ปี
สามีของนางสาวนุชรีได้มาง้อขอคืนดีกับภรรยา
หลังจากมีปัญหาทำร้ายร่างกายกันก่อนหน้านี้จนฝ่ายหญิงต้องขอแยกทาง
แล้วก็เดินทางไปหางานทำในกรุงเทพทั้งที่เพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่ไม่ถึงสี่เดือนเท่านั้นนะครับ
และช่วงงานบุญเดือนสิบที่ผ่านมาฝ่ายหญิงก็ได้มาทำบุญที่บ้าน
เมื่อฝ่ายชายทราบจึงมาของ้อคืนดีแต่ไม่สำเร็จ
ซ้ำยังทะเลาะกันหนักเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ที่ฝ่ายชายจะใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงนางสาวนุชรีแบบไม่ยั้งจนเสียชีวิตคาที่
ส่วนนางสิริพันธ์แม่ยายได้ยินเสียงทะเลาะกันก็เข้ามาพยายามที่จะห้ามนะครับ
แล้วก็ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับลูกสาวของตัวเองนะครับค่ะ
ปรากฏว่าถูกแทงกระหน่ำไปอีกหลายแผลเหมือนกัน
หลังก่อเหตุนายกิติศักดิ์ได้หลบหนีไปครับ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเสนอสารจังหวัดตรัง
อนุมัติหมายจับนายกิติศักดิ์ผู้ต้องหาฆ่าภรรยาและแม่ยายมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ